สวัสดีครับจับตาเตือนภัยยังคงเกาะติดเรื่องของฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะตอนนี้เองมีหนึ่งปัจจัยครับพายุดอมเรยที่หลายคนกังวลว่าจะมาสร้างความรุนแรงให้กับฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ณขณะนี้ภาพรวมเป็นอย่างไร
พายุลูกนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศในเมืองไทยแต่ละจุดแต่ละพื้นที่อย่างไรกันบ้างมาดูกันหน่อยนะครับ
จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพายุลูกนี้จะมาสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยนะครับ
เนื่องจากว่ามีลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแผ่มาอย่างต่อเนื่องนะครับสลายกำลังของพายุซึ่งลมหนาวนี้เองเนี่ยนะครับก็ถูก
ดูดมาจากพายุตัวนี้แหละครับจึงทำให้ในบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานในระยะนี้กระแสลมก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวดังนั้นใครจุดฟืนจุดไฟก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับหลังจากสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วเนี่ยนะครับพบว่า มีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับเกิดขึ้น
กลุ่มฝนเหล่านี้จะไปรวมกับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
หลักก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
อยู่บริเวณนางกล่าวก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกชุกส่วนภาคอื่นเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
ลมหนาวที่แผ่มานะครับจากการดูดของพายุลูกนี้ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
การว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ซึ่งมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาครับสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
อีสานอุณหภูมิเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ
มีลมแรงฝนตกเล็กน้อยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
ยอดดอยยอดภูเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นเลขตัวเดียวเลยนะครับ
ภาคกลางเนี่ยนะครับอากาศเย็นครับอุณหภูมิจะลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสฝนเล็กน้อยครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับอุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกประมาณ๑๓องศาเซลเซียต
ทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยต้องระวังครับฝนตกเยอะเลยทีเดียว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ส่วนฝั่งอันดามันนั้นฝนลดลงนะครับ
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศจะเย็นลงจากนี้ไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
แต่ว่าก่อนที่จะมีอากาศเย็นอาจจะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อย
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ